ไปดูเพื่อนร่วมโลกอีกชนิดหนึ่งที่เราตามหา
ใครดูตลอดข่าวคงจำได้เจ้าทองดำ

เจ้าทองดำคือจอราเข้

แล้วคุณผู้ชมคงงงอยู่ไหนล่ะเจ้าทองดำนี่ไง

เพราะว่าในวัดเนี่ยเขามีเป็นที่สำหรับเลี้ยงเจ้าจราเข้นี้ไว้
พระท่านเลี้ยงเจ้าทองดำเอาไว้ตั้งแต่เด็กจนมันโตมาแบบนี้
แล้ววันหนึ่งมันหายไปไงคุณผู้ชม
ปรากฏว่าเราไปเห็นหลักฐานว่ามันหายไปไหน
มันก็ไปปรากฏอยู่ในกล้องวงจรปิดแบบนี้
หลังจากนั้นก็พยายามตามหากันตลอดเลยก็ยังไม่เจอ
ก็ไปเฝ้ารอเฝ้าดูนะคะทั้งบรรดาพระสงฆ์ชาวบ้านเจ้าหน้าที่มาปักหลักรอคอย
ในที่สุดเจอมันนอนอาบแดดอยู่ริมแม่น้ำอะค่ะนะคะ
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะหาอุปกรณ์หากรงเหล็กไปตั้งดักรอ
เพื่อล่อให้เจ้าทองดำเนี่ยออกมาติดกับนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชม เมื่อตอนสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี่เอง
เจ้าทองดำแห่งวัดโคกสลุดขึ้นมาริมฝั่งแม่น้ำน่านอีกครั้งหนึ่ง
เจ้าหน้าที่เขาเลยไม่รอช้านะคะล่องเรือลงแม่น้ำพร้อมกับอุปกรณ์
อุปกรณ์ที่ว่านี่คือบ่วงรัดคล้องเจ้าทองดำ
แล้วก็เนี่ยค่ะมาแล้วทองดำจับขึ้นมาได้
อุ้มอย่างอย่างฮีโร่เลยนะ เหมือนเป็นพระเอกอุ้มนางเอกอะนะ
โผล่ขึ้นมาจากน้ำเขาจับได้ประมาณช่วงเที่ยงคืนค่ะ
คิดดูตั้งแต่สองทุ่มครึ่งอะ คือคือเห็นบอกว่าเจ้าทองดำเนี่ย
มันท่าทีมันไม่ขัดขืนเลยนะ โอ้โหมันก็ต้องยอมแล้วแหละเจ้าหน้าที่เขาตาม
มันตั้งนานแล้วนี่เหตุผลนะเพราะว่ามันอิดโรยจากความหิว
เพราะว่ามันเป็นจราเข้เลี้ยง ใช่แล้วมันเชื่องด้วย
หลวงพ่อบอกว่าเจ้าทองดำจริงมันเชื่องนะ
ค่ะมันเล่นกับผู้คนอะ พอมันขาดอาหารเยอะมันก็ไม่มีแรงแล้วล่ะ
มัน ก็หายมา ตั้งหลายวันแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จับตัวได้นะคะ หมดเรี่ยวหมดแรงอืม
ตอนนี้เนี่ยก็พามันไปพักฟื้นเอาไว้ที่ศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดภาคเหนือพิศนุโลก
เดี๋ยวให้ข้าวให้น้ำให้ไก่มันกิน
ร่างกายแข็งแรงก็เดี๋ยวจะส่งมอบต่อไปให้กับประมงน้ำจืดจังหวัดพิจิตร
เพื่อที่จะไปปล่อยในบ่อจอราเข้ในบึงสีไฟ
แล้วก็จะได้ดูแลกันให้ถูกต้องให้มันเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ต่อไป อื่นแล้ว
น้องเขาจะไปอยู่ที่บึงศรีไฟตอนแรกอยู่ที่พิศนุโลกอยู่กับพระอาจารย์ที่วัด
ก็นั่นแหละผมว่าน่าจะเป็นเหตุนี้หรือเปล่า
น้องเขาอยากจะเปลี่ยนที่น้องน้อยใจ
น้อยใจไงมันรู้ข่าวว่ามันจะไม่ได้อยู่กับพระท่านแล้ว
สายด่วนสุขภาพจิตไหมคะหนึ่งสองสามสอง

แต่ว่าก็จับได้แล้วก็ดีใจด้วย
เดี๋ยวจะเอาน้องไปอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่ซะ
เพราะว่าตอนแรกอยู่ในวัดเนี่ยแล้วคือน้องก็เชื่องนะ
แต่ว่าหลังพอมีเด็กมาเด็กก็เริ่มแบบว่า

ก็อาจจะไม่รู้แหละว่ามันจะเกิดหิว

ได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่ก็จะปลอดภัยทั้งชาวบ้านแล้วก็ตัวจราเข้เองด้วย ปลอดภัยปลอดภัยหายห่วง ยินดีด้วยเย่ไม่ต้องกลัวแล้วหายห่วงชาวบ้านจะได้ไม่ผวากัน